สังคมต้องตื่น เศรษฐกิจต้องฟื้น

ไทยรัฐกรุ๊ปผนึกกำลังจัดงานไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสอง
ภายใต้หัวข้อ ตื่น ฟื้น ฝัน

กับแขกรับเชิญพิเศษจากหลากหลายวงการ
พุธที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป

เพื่อปลุกประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน